วันนี้วันสงกรานต์นะครับแน่นอนครับหลายคนก็อวยพรแต่สิ่งดีๆใช่ไหมครับ
เช่นเดียวกันครับกับบรรดาคนการเมือง
เริ่มต้นกันด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
อวยพรวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ
ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย

อีกทั้งเดชะพระบารมี
แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน

มีความสุขความเจริญ
มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
กำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง

อวยพรพี่น้องประชาชนเนื่องในวันสงกรานต์ครับ
ก็คือส่งความรักความปรารถนาดีถึงชาวไทยทุกคน
แล้วก็หวังว่าจะเฉลิมฉลองอย่างมีสติไม่ประมาท
เริ่มต้นด้วยความสดชื่นสมหวังมีความสุข
พร้อมขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ที่ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
อีกหนึ่งปอครับก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ร่วมอวยพรเหมือนกันนะครับ
ขอให้ประชาชนร่วมกันทำสิ่งดีๆเป็นมงคลต่อชีวิต
และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
นอกจากนี้ พรรคพลังประชารัฐ เปิดตัวทีเซอร์ซิงเกิลมิวสิกวิดีโอใหม่ครับ
มาใหม่อีกแล้วเหรอคะ โอมาใหม่ครับต้อนรั้ บวันสงกรานต์ครับ
สื่อว่าจะนำพาประชาชนหลุดพ้นจากความยากจน
มีกรรมการบริหารพักคนสำคัญร่วมถ่ายทำ

ถูกต้องเป็นคนอื่นไม่ได้ครับ
พระเอกก็ต้องเป็นลุงป้อมหรือว่าพลเอกประวิตร

ให้เราเข้ามาแก้จน ไม่มีมืดมน ไม่จนหนทาง จะสร้างอนาคตที่เคยฝันไว้ให้เป็นจริง พลังประชารัฐมาด้วยใจจะมาสร้างไทยเพื่อให้ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่า
นี่ฮะทำเพื่อชาติไทยใจบันดาลแรง

คนดิเดตนายกพักเพื่อไทยกันหน่อยนะคะ
วันนี้โพสต์อวยพรขอให้ประชาชนเดินทางโดยสวัสดิภาพ
กลับมามีแรงมีกำลังใจเริ่มต้นใหม่
เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องและนโยบายดีๆที่จะเกิดขึ้นในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ซึ่งนี่ค่ะโพสต์ไว้สั้นแต่ว่าจับใจความทุกอันเลยนะ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะคะ
ก็อวยพรเหมือนกันบอกให้เป็นปีที่ประชาชนได้มีความสุขที่แท้จริง
นี่ค่ะ ส่วนคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาโพสต์เป็นคลิปนะคะ
ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แฟนคลับประสบแต่สิ่งดีๆตลอดปีใหม่ไทยนี้ค่ะ ขอให้ได้มีความสุขกับครอบครัวกันอย่างเต็มที่และแน่นอนค่ะ ปีนี้มีความ
สำคัญเป็นปีที่เราจะได้มีการเลือกตั้งกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้มั่นใจค่ะว่าถ้าพรรคไทยสร้างไทยเราได้เป็นรัฐบาลเราจะทำให้พี่น้องนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นกำลังสำคัญครับ
ในการที่จะมาทำงานให้กับประเทศไทยเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของแผ่นดินไทยแห่งนี้
ขอให้มีกำลังในการแก้ไขปัญหาขอให้มีกำลังใจครับ
ในการต่อสู้กับปัญหาต่างที่จะเกิดขึ้น
และขอให้ทุกๆคนครับโชคดีตลอดปีใหม่ไทยครับ สวัสดีครับ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลครับในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
เดี๋ยวลองดูนะครับแต่งชุดไทยแบบนี้ครับนี่
แล้วก็อวยพรขอให้สนุกอย่างสร้างสรรค์รักษาวัฒนธรรมไทย
ส่งน้ำพระขอพรผู้ใหญ่เริ่มต้นปีใหม่สุขใจสุขกาย สวัสดีปีใหม่ไทย
เป็นเลขไทยด้วยนะครับด้วยรักแล้วก็ลงชื่อนะครับนี่ฮะ
ย้อนยุคแบบนี้นะครับ ประชาธิปัตย์ว่ายังไงบ้างครับ อื
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขียนภาพการ์ตูน
อูด้าชูป้ายแฮปปี้สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
โดยเฉพาะเลข สอง กับเลข หก นี่มีสีสันโดดเด่นเป็นพิเศษเลยฮะ
ด้านล่างมีแมวสีเทายิ้มชูขันสีฟ้าแล้วมีเลขอะไรดูที่ขันครับ
เลข ยี่สิบหก เลขพรรคนะฮะในการหาเสียงรอบนี้
แล้วก็มีประชาชนนี่นะฮะที่เขาเข้ามาดู
เขาก็อมยิ้มนะกับการ์ตูนชุดนี้นะครับ
นอกจากนี้ก็อวยพรขอให้ประชาชนมีความสุข
จับมือก้าวต่อไปสู่อนาคตที่ดีกว่าอย่างยั่งยืนกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
หลายพักการเมืองก็ใช้ช่วงสงกรานนี้แหละ
ไปเที่ยวสงกรานด้วย พบปะประชาชนด้วย แน่นอน ใช่ครับทำบุญด้วย
สีสันลายดอกต้องมานะคะนี่คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย
มาในชุดสบายค่ะใส่กางเกงวอร์มสีแดงเสื้อแจ็คเก็ตโลโก้พัก
แล้วก็ผู้สมัครสสเพชรบุรีทั้งสามเขต ไปลุยหาเสียงโดยเริ่มจากการทำบุญเอาฤกษ์เอาชัย
ที่วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรชบุรี ครับ
นโยม แล้วก็มีประชาชนเข้ามาทักทายขอเซลฟี่ด้วยเยอะเลยนะคะ
หลังจากที่ทำบุญเอาเลิกเอาชัยเสร็จแล้วนี่ต้องมีการเปลี่ยนชุดนะคุณ
เดี๋ยวไม่เข้าเทศกาลเปลี่ยนเป็นลายดอกสีแดงเรียบร้อยจ้ะ
เล่นน้ำสงกรานพร้อมกับคุณโอ๊คพานทองแท้ไปเลยนะคะ
มีประชาชนมาขอปะแป้งกระหน่ำยิงปืนฉีดน้ำจนชุ่มฉ่ำ
สนุกสนานกันเลยทีเดียวคุณเศรษฐาบอกว่ามาเล่นน้ำที่เมืองเพชรบุรี
ก็ถือว่าสนุกดีเพราะถือเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นน้ำสาดน้ำสงกราน
แต่ก็แอบเกรงใจประชาชนเหมือนกันเพราะว่ามันแอบทำให้รถติดนิดนึง
เจอ
น้ำเย็นเข้าไปมีสะดุ้งอะ ใครเอาน้ำเย็นมาสาด
สาดทั้งหลังสาดทั้งหน้า ครับผมส่วนพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ก็แจมงานสงกรานต์นะครับนำโดยนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์ครับ
รองหัวหน้าพักหลังจากไปไหว้พระ

เขาบอกว่ามีแบบงานสนุกแบบจอยได้เต็มที่ใช่ไหมครับ
บรรยากาศก็คึกคักสนุกสนานมากครับ

ร้องของยุคสมัยส่องมา ดังยาม
เช้าที่แสงตะวันส่องฟ้า สนุกค่ะ เมื่อกี้พี่องอาจจะไม่ยอมออกจากสยามสแควร์นะ บอกว่ากลับอีกรอบได้ไหม พี่องอาจยังเล่น

ใช่ค่ะ ส่วนชาติพัฒนากล้าเขาก็ไม่น้อยหน้านะ

หัวหน้าพักและผู้สมัครสอสอกรุงเทพเขตหนึ่ง

แล้วไปเล่นน้ำที่ถนนเข้าสารค่ะ
ดูแล้วเป้านิ่งคงไม่พ้นคนที่สูงที่สุด

ส่วนพรรครวมไทย สร้างชาตินะครับ

ที่การพรรคช่วยนายเนวินช่อชัยทิพย์ครับ

รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่ตลาดรุ่งเจริญเขตยานาวาครับ
แล้วก็นั่งรถตุ๊กเล่นสงกราน

ขับตุ๊กตุ๊กพาผู้สมัคร สามสิบสาม เขตเข้าสภา

แล้วก็บอกได้ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์จะลงพื้นที่ปราศัยทุกภาค

โค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งเริ่มจากกรุงเทพครับ
อาจได้เห็นลุงตู่เนี่ยปรับลุคนะคุณเอารอจับตาดูนะ
อาจจะมาในชุดลายดอกเข้ากับบรรยากาศ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ได้ให้รอดูให้ดีครับ
อยากดูเลยนะคะแบบนี้
ไปดูพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชารัฐกันหน่อยซิ
นี่สวมเสื้อฮาวายสีฟ้า
เก็ตสีดำทับกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ

แล้วก็ ขอบคุณด้วยที่ดูแลประเทศช่วงรักษาการนายก
ที่สนามกอล์ฟกองทัพบกรามอินทรา
พลเอกประวิทย์ก็สีหน้ายิ้มแย้มสดใส

ให้พลเอกประวิทย์บอกเป็นนายก

อยากให้เป็นนายกก็เลือกสิ
ต้องเลือกสิต้องเลือกถ้าอยากให้เป็น

หัวหน้าพักก้าวไกลสวมเสื้อพื้นเมือง
เอามาวันนี้นะฮะมีคล้องมาลัยมะลิด้วยนะครับ

ไปชมเทศกาลปีใหม่เมืองจังหวัดลำพูนเจ้า
จังหวะนั้นเนี่ยมีคุณป้าคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านแต่บังเอิญถนนลื่น
เสียหลักล้มครับรีบเข้าไปช่วยเลยครับ

ส่วนที่สุพรรณบุรีค่ะคุณท็อปวราวุศิลปะอาชา
แล้วก็มีการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ

แล้วน้ำมันไม่แรงมากด้วยปลอดภัยด้วยนะครับ